ไปวิ่งจ๊อกกิ้งที่สวนสาธารณะที่นนทบุรี
แล้ววิ่งเสร็จปุ๊บกลับมาดื่มน้ำที่ตัวเองซื้อ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเกิดอาการค่ะ
รู้สึกมึนหัวลิ้นแข็งเป็นลมหมดสตินะคะ
เหมือนถูกวางยาอันนี้เคสแรกค่ะ
หลังจากนั้นไม่นานมีอีกเคสหนึ่งลักษณะคล้ายกันเลย
ปรากฏว่าคุณผู้ชมค่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ
ก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าคุณวิโรธคุณกุข่าวหรือเปล่า
แต่ล่าสุดค่ะอาจารย์ออสคุณจำได้ไหม
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีของเกษตรศาสตร์ท่านนี้ค่ะ
เอาน้ำเนี่ยสักประมาณสิบมิลลิลิตรไปตรวจแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตอ่านชื่อแล้วก็ตำแหน่งทางวิชาการเต็มนิดหนึ่ง

รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์ออส
เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
บอกว่าเอาไปตรวจแล้วแล้วปรากฏว่าพบจริงคุณ
เจอสารไซลาซีนสารไซลาซีนคืออะไร
สารตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมมันคือยาสลบที่สัตวแพทย์เนี่ย
เขาเอาไว้ใช้ในม้าในวัวในควายในแมวในหมา
ไม่ใช่ในคนนะคะแล้วคุณน่ากลัวนะ
นี่พยายามเปิดให้ดูนะคะว่าทางเคมีมันเป็นแบบนี้นะ
โมเลกุลพันธะกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปรากฏว่าคือสารชนิดนี้น่ากลัวตรงไหน
รู้ป่ะ ถ้าร่างกาย มนุษย์เนี่ยรับเข้าไป ครับ อันนี้ ใหญ่
เกินปริมาณนี่เจาะให้ดูด้วยนะคะเกินปริมาณ
มันจะทำให้ชีพจรเราเนี่ยเต้นช้าลงนะคะ
ก็จะช้าลงแล้วสามารถถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ
อาจารย์ออสบอกต่อบอกว่ายาสลบชนิดนี้เนี่ย
สัตวแพทย์มักใช้ในแมว
ซึ่งมิจฉาชีพชอบใช้สารไซลาซีนตัวนี้
สารสายาซีเนี่ยเป็นลักษณะคือ
เป็นชนิดน้ำใส
พอหยดลงไปมันไม่มีกลิ่น
มันใสพอผสมกับน้ำเราก็ดูไม่ออกแยกไม่ออกไง
แต่ลักษณะของมันรสชาติคือจะเฝื่อนนิดนึง
ซึ่งตรงกับคุณวิโรธที่บอกหน้านี้ว่า
เขากินเข้าไปแล้วตอนแรกมันเฟื่อนจำได้ไหม
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้
อาจารย์ออสเนี่ยบอกว่าได้มอบ
ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจโรงพัก
สนรัฐนาธิเบสสพสิฮะ
สพรัฐนาธิเบสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วตำรวจเองก็โทรมาสอบถามผลการวิเคราะห์ไปแล้วด้วยค่ะ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าสิ่งที่ต้องตามต่อหลังจากนี้ก็คือ
ลายนิ้วมือแฝงที่ยังคงหลงเหลืออยู่ที่ขวดน้ำขวดนี้นะคะ
คุณวิโรธสายระบาดอายุสี่สิบสองปี
คนแรกที่นำเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คเพื่อเตือนภัยกันนี้ท่านนี้แหละค่ะ
เป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวีด้วยแล้วก็เป็นผู้เสียหายบอกว่า
รู้สึกตกใจ หลังจากที่อาจารย์ออสมาเปิดเผยว่า
สารที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันคือยาสลบที่ใช้กับสัตว์
เพราะว่าถ้าเกิดว่าดื่มเข้าไปเยอะถึงขั้นตายได้นะ
แต่คุณวิโรธบอกว่าก็รู้สึกโล่งใจเหมือนกัน

หาว่าคุณวิโรธเนี่ยกุข่าวค่ะคุณวิโรธบอกว่าเอาล่ะ
หลังจากนี้ไปก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนอกจากคุณวิโรธคนแรกแล้ว
มีอีกหนึ่งคนที่ไปวิ่งที่สวนสาธารณะที่เดียวกับคุณวิโรธนะคะ
คุณเวชยานอายุสี่สิบเอ็ดปีเมื่อวานนี้ค่ะมากับคุณพ่อนะคะ
กับคุณพ่อชื่อว่าคุณพงศักดิ์อายุเจ็ดสิบสามปีค่ะ
เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจนะคะบอกว่าคุณพ่อบอกบอกว่า
เมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาคุณเวชยันเนี่ย
ออกกำลังกายที่สวนสาธารณะในสารกลางของจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็ไปหยิบน้ำดื่มขึ้นมาดื่มตอนนั้นที่ดื่มเนี่ย
รสชาติของน้ำเนี่ย คุณพ่อบอกว่าลูกชายบอกว่า
มันรู้สึกเฟือนนะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร
จนกระทั่งเดินกลับมาที่รถ เอาละค่ะเริ่มแล้ว
หน้ามืดเป็นลมหมดสติอยู่ในรถลักษณะ
คล้ายกับคุณวิโรธคนแรกที่โดนไปกระทั่งห้าทุ่มพอรู้สึกตัว
คุณพ่อบอกว่าลูกชายรีบโทรหาพ่อแล้วบอกพ่อให้รีบนำตัว
ส่งโรงพยาบาลแล้วสุดท้ายคุณหมอบอกว่า อาการของ ลูกชายก็
คือคุณเวชยันเนี่ยคล้ายกับเหมือนว่าถูกวางยา ถูกวางยาแต่
เอาล่ะคุณผู้ชมผลทั้งหมดนะคะเดี๋ยวต้องรอจากโรงพยาบาลนะคะ
เพราะว่าจากอาจารย์ออสเนี่ยคือผลมาจากห้องแล็บเอกชนนะคะ ครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นผู้การจังหวัดนนทบุรีพลตำรวจตรี
ภัยศาลวงวัชรมงคลนะคะบอกว่าได้สั่งการให้ตำรวจโรงพัก
รัฐนาธิเบสเนี่ยเร่งหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎ
หมายให้เร็วที่สุดนะคะเพราะถือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน
เป็นภัยใกล้ตัวและอยู่ในความสนใจของประชาชนนะคะคือก่อน
หน้านี้มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะไอ้ลักษณะการวางยาในขวดน้ำเอา
หลอดอะไรนะเข็มฉีดยาฉีดไปเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่มันเกิด
ธรรมดาคุณผู้ชมแสดงว่าคนร้ายเนี่ยก่อเหตุมาแล้วมาก
กว่าหนึ่งถึงสองครั้งขึ้นไปด้วยซ้ำไปเพราะว่ามีคน
โดนแล้วถ้าคุณผู้ชมรับชมอยู่แล้วเคยไปเจอประสบการณ์แบบนี้
ไปบอกข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจได้จะได้สาวไปถึงบุคคลที่เขาทำแบบนี้
เพราะว่าถือว่าเป็นภัยสังคมอย่างมากทีเดียวนะ ค่ะหรือว่าแชร์เอ่อ
สถานที่ที่คุณผู้ชมเคยถูกวางยาลักษณะแบบนี้ มาในไลฟ์ของเรา
มาในไลน์ของเราจะได้ทราบกันข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ